ฉันขออนุญาตพาไปเที่ยวอีกหนึ่งแห่งแล้วกันนะ

ถ้าเกิดว่าเวลาเราจะไปทัศนศึกษาเนี่ย
เราก็ต้องเตรียมความพร้อมที่จะไปเปิดโลกกระทัด
เปิดโลกกว้างไปที่ที่จะทำให้เรามีทั้งความเชื่อ
ความศรัทธาที่นี่เลยค่ะ
ณศรัทธาอุทยานไทยจังหวัดราชบุรี
สิ่งแรกที่ทุกคนไปถึงแล้วจะพลาดไม่ได้ก็คือ
ไปที่นี่ต้องใส่ชุดไทยให้เข้ากับบรรยากาศของสถานที่กันก่อน
เรียกว่าคุมธีมนะ
คุมโทนกันไปตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ
ใส่ชุดเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาไปเรียนรู้วิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะคะ

ใช่แปลงร่างเป็น ชุดไทยเลยนะ
เจ้าสวยงาม
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยไปดูข้าวของเครื่องใช้กันหน่อยนะคะ
เรือนไทยจะมีทั้งหมดสี่แบบสี่ภาค
หรือว่าเขาเรียกกันว่าศรัทธาถิ่นเรือนไทย
คุณผู้ชมสามารถเข้าไปเหมือนเราย้อนยุคย้อนวัยกลับไปได้เลย
แบบนี้ถ่ายรูปสวยเก็บไว้นะคะเหมือนย้อนกลับไปสู่โลกอดีต
แล้วนี่เขายังมีเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่มาผสมผสาน
เป็นเทคโนโลยีที่เอามาผสมผสานกับการทัศนศึกษาการเปิดโลกกระทัดของเราได้ดีมาก
ส่วนที่เป็นไฮไลท์คือที่นี่เลยค่ะถ้ำพุทธชาดก
เขาใช้เทคโนโลยีสื่อผสมมาถ่ายทอดเรื่องราวพุทธประวัติช่วงเหตุการณ์องคุลีมาน ตื่นตาตื่นใจมากคุณคุณเหมือนอยู่ในป่ากับองคุลีมานเลยอะคุณเหมือนจะต้องวิ่งหนีองคุลีมานอะ แบบนั้นอะสุดยอดตื่นตาตื่นใจมากๆอ๋อ อ๋อเหรอ
นี่แค่บางส่วนเท่านั้นคุณผู้ชม ถ้าเกิดอยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรบ้างนั้น
ตามกันได้ในรายการโอ้โหไทยแลนด์วันอาทิตย์เที่ยงครึ่งค่ะบางคนบอกว่าดูอยู่ดีหายไปไหนไม่รู้
รายการนี้ย้ายเวลาเป็นเที่ยงครึ่งทุกวันอาทิตย์นะคะ